ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่างงไปตามตามกันเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมษายสองศูนย์ห้าค่ะ
กระเป๋ารถเมย์เนี่ยเดินไปท้ายรถไปขอเก็บค่าโดยสารจากผู้โดยสารคนหนึ่ง
อยู่ผู้โดยสารไม่พอใจเดินตามมาถึงหน้ารถด่าทอขึ้นกูขึ้นมึง
เสร็จแล้วควักมีดยาวห้านิ้วออกมาพยายามที่จะทำร้ายเขาค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆเข้าตรวจสอบ
ผู้ชายถูกอาวุธมีดแทงจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมษายสองศูนย์ห้าแยกณระนองถนนพระรามสามค่ะ
ของกลางเนี่ยตกอยู่บนรถเกลื่อนเลยต้องใช้คำนี้
เพราะว่ามีมีดยาวห้านิ้วมีแว่นสายตามีรองเท้าผ้าใบมีหมวก
มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งด้วย
ทั้งหมดที่พูดมาคือของคนร้ายทั้งหมดเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บไม่ใช่กระเป๋ารถเมย์แต่คือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วย
นายชัยยาประเสริฐสังอายุสี่สิบห้าปีค่ะ

ก็มีคนนำส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่งจนอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
สภาพของกลางเนี่ยตกกันให้ว่อนเลยค่ะ
นางสาวบีพนักงานเก็บค่าโดยสารบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบห้าปี
รูปร่างผอมสูงตัดผมรองทรงสวมเสื้อยืดสีดำใส่แว่นสายตา
ตอนก่อนเกิดเหตุเธอก็เดินไปเก็บเงินค่าโดยสาร

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไม่พอใจอะไร
พอเขาทำท่าทีไม่พอใจเธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันค่ะ
ถ้าลงป้ายไหนก็บอกแล้วกันเธอก็เลยเดินหนีไปข้างหน้า
แต่ผู้ก่อเหตุคนนี้เดินตามมาด่าท้อขึ้นกูขึ้นมึง
เธอบอกเธอไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
แล้วอยู่ผู้ก่อเหตุก็เดินตรงเข้ามาเลย

พยายามที่จะเข้ามาห้ามเพราะว่ากระเป๋าเป็นผู้หญิงไง
คนร้ายก็ควักมีดออกมาแล้วก็แทงนายชายา
จากนั้นก็วิ่งลงจากรถหลบหนีไปตามถนนพระรามสามเลย
ผู้โดยสารกว่า ยี่สิบ ชีวิตที่นั่งอยู่บนนั้นน่ะ

พนักงานเก็บค่าโดยสารบอกเลยนะคะว่าตกใจมาก
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารบนรถเมย์มาปีนึง
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ

แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วคาดว่าจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ค่ะ